พาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้านะคะ
คดีที่มีคนที่แต่งตัวเรียนแบบพระเนี่ย
ไปไล่ฟันผู้ชายอีกคนหนึ่งกลางถนนเยาวราช
ชาวต่างชาติชาวไทยเนี่ยตื่นแตกตื่นตกใจกันไปหมดเลย
เมื่อวานนี้เรารายงานอาการของผู้ได้รับบาดเจ็บที่ถูกฟันที่คอลึกกว่า ยี่สิบ เซนติเมตรเนี่ย
ว่าตอนนี้มีอาการสมองตายใช่ไหมคะแต่ว่าแพทย์ยังคงให้ยากระตุ้น
แล้วก็ใช้เครื่องช่วยหายใจในการที่จะยื้อชีวิตอยู่
ล่าสุดผู้เสียชีวิตเอ่อผู้บาดเจ็บรายนี้เสียชีวิตแล้วนะคะ
ซึ่งตำรวจก็มีการเปลี่ยนข้อหา ผู้ก่อเหตุจากทำร้ายร่างกายเป็นฆ่าคนตายโดยเจตนาค่ะ
เขามีการตั้งฉายาให้ด้วยใช่ไหม
เพราะว่าข่าวนี้หลายคนสนใจเพราะถือว่าอุกอาจมาก
คนตั้งฉายาให้กับผู้ก่อเหตุหรือว่านายนิวัฒน์ประจันตเซนวัยห้าสิบสี่ปีคนนี้ว่าโล้นคอสเพลย์
ตอนแรกเนี่ยจากข่าวเหมือนว่าเป็นพระจริง

เพราะว่าตอนแรกบอกว่าไปตรวจสอบแล้วก็มีใบสุทธิอะไรต่างมาแสดงว่าเป็นพระจริง
แล้วก็แบบออกจากวัดมามาเดินอยู่แถวเยาวราชเนี่ยนะ
แต่สรุปแล้วไม่ใช่นะคะแล้วก็เป็นคนที่เคยถูกจับกรณีแต่งตัวเรียนแบบพระสงฆ์แบบนี้หลายครั้งแล้ว

ถูกต้องก็คือคอสเพลย์เป็นพระหรือว่าแต่งกายเรียนแบบพระนั่นแหละค่ะ
ชาวเน็ตเขาก็เลยตั้งชื่อให้แบบนี้
อย่างที่บอกนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
วัยสามสิบปีที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งบนถนนเยาวราช

นักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติก็แตกตื่นตกใจ
ซึ่งอาการของนายนารินอย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้แพทย์ออกมารายงานว่าสมองตาย
แต่ยังคงพยายามยื้อชีวิตไว้ตามคำขอร้องความต้องการของญาติและครอบครัวอยู่
แต่สุดท้ายเมื่อวานนี้นายนารินก็เสียชีวิตแล้วนะคะ
ซึ่งหลังจากที่นายนารินเสียชีวิตเนี่ยตำรวจก็เปลี่ยนข้อหาทันทีค่ะ
จากที่ตอนแรกแจ้งข้อกล่าวหานายนิวัฒน์เป็นทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้เปลี่ยนใหม่เป็นฆ่าคนตายโดยเจตนาแล้วนะคะ
และเนี่ยค่ะนี่คือภาพในอดีตของนายนิวัฒน์นะ

แล้วก็มีคนไปต่อว่าไงพอไปเจอเนี่ย ใช่คือตอนแรกเนี่ยข่าวออกมาบอกว่า
นายนารินผู้เสียชีวิตเนี่ยไปท้าทายพระไปขอเงินพระ
พระบันดาลโทษะแล้วก็เกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้น

คือนายนารินจำได้ว่าผู้ชายคนนี้
เคยถูกจับแล้วเขาจำหน้าได้เพราะเขาอยู่ชมรมพระพุทธศาสนาอย่างที่คุณพ่อเขาบอก
อย่าหากินกับความเชื่อของคนแบบนี้
แล้วจะพาส่งตำรวจก็เลยทำให้นายนิวัฒน์ไม่พอใจ
แล้วพยานที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังหูสะเทือนใจมาก ครับ
เขาบอกว่านายนิวัฒน์เนี่ยตอนที่ใช้มีดฟันนายนารินตะโกนออกมาด้วย
บอกว่ามาเสือกเรื่องชาวบ้านจะเอาให้มึงตาย
ถ้าไม่ตายหากถูกจับออกจากคุกมาเมื่อไหร่
จะมาตามฆ่ามึงให้ตายแน่
โอ้โห ประกาศชัดเจนขนาดนี้เลย
คือพยานเป็นคนให้การกับตำรวจ
ใช่ค่ะอย่างที่บอกว่าตรวจสอบประวัติไปนาย
วัฒน์คนนี้เนี่ยเคยถูกจับมาหลายต่อหลายครั้ง

คดีก็คือแต่งกายเรียนแบบสงฆ์
และพกมีดไปในทางสาธารณะ
รวมถึงข่มขู่ผู้อื่นให้หวาดกลัว
พฤติกรรมแบบนี้ค่ะซ้ำแล้วซ้ำเล่าต่อเนื่องยาวนาน
คือพอคนไปเจอไปเตือนก็ไปทำร้ายเขา
ใช่ค่ะที่สำคัญก็คือนี่เพิ่งจะพ้นโทษจากเรือนจำมานะคะ
เพิ่งจะพ้นโทษจากข้อหาแต่งกายเรียนแบบพระภิกษุ
ปลอมแถมพกมีดดาบยาวอยู่ในย่ามก็โดนจับ พอโดนจับออกมาก็มาก่อเหตุครั้งนี้จนคราวนี้มีคนเสียชีวิต
ตำรวจก็ถามว่าทำไมไม่เข็ดทำไมไม่จำ

เขาตอบว่าไงรู้ไหมคะเขาบอกว่าก็ไม่รู้จะทำมาหากินอะไร
ก็จริงอยู่ว่าถูกจับมาหลายครั้งแล้วแต่ออกมาแล้วก็ไม่รู้จะทำมาหากินอะไรที่มันได้เงินง่าย
อนุญาตนะแต่คุณมีมือมีเท้าครบอวัยวะครบสามสิบสองนะ
มาหากินกับความเชื่อคนเขาบอกว่าเนี่ยสุดท้ายก็ตัดสินใจเอาง่ายนี่แหละ
กลับมานุ่งผ้าเหลืองหารายได้เร่ร่อนไปนอนอาบน้ำตามสถานีขนส่งหมอชิดหรือสายใต้
พอตกสายปุ๊บก็ตระเวนไปหาเรียรัยชาวบ้านตามย่านชุมชน
ได้เงินมายังยิ้มออกอีกเหรอคะ
ได้เงินมาได้ปัจจัยมาก็จะเก็บไว้ใช้จ่ายประจำวัน
คือคนแบบนี้ค่ะทำให้ทำให้พระพุทธศาสนามันเสื่อมเสีย
คนอยากจะเชื่ออยากจะศรัทธาต่อไปเนี้ยก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าเอ๊ะตกลงพระจริงหรือเปล่า